เอาล่ะมาดูกันเลยนะคะจากที่เกริ่นเอาไว้ช่วงที่แล้ว
จะพาคุณผู้ชมไปที่อุดรธานีเหตุการณ์นี้เนี่ย
ทำเอาชาวบ้านนี่ขนหัวลุก คืออยู่ดีๆมองไปที่ร่องน้ำข้างถนนเนี่ย ครับ
เห็นโรงศพอยู่ในร่องน้ำตรงนั้นนะคะแล้วก็เลยกลัวว่าสงสัยจะมีศพมาด้วย
ปรากฏว่าศพจมน้ำอยู่หรือเปล่าก็เลยแจ้งตำรวจบอกว่า
ช่วยไปตรวจสอบเหตุนี้ให้หน่อยนะคะตำรวจโรงพักเมืองอุดรธานี
พร้อมด้วยอาสากู้ภัยมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถาน
เขามาตรวจสอบกล่องที่ดูแล้วยังไงก็เหมือนโรงศพเนี่ยแหละค่ะ
ถูกทิ้งอยู่ที่ร่องน้ำข้างถนนเลี่ยงเมืองใกล้สี่แยกบายพาสบ้านจันทร์
ที่ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ ไปตรวจดูรอบๆค่ะ
แล้วก็ช่วยกันนำกล่องไม้ที่คล้ายโรงศพนี้ขึ้นมา ครับ
พบว่ามีกระดาษที่มีชื่อที่อยู่ผู้ส่งแล้วก็ผู้รับเนี่ยติดอยู่ที่กล่องนี้ด้วย
ตอนแรกก็เลยเชื่อว่าหรือว่ามันจะไม่ใช่โรงศพอย่างที่คิดนะคะ
ก็เลยพยายามค้นหาว่าเอ๊ะของอะไรที่มันอยู่ในกล่องไม้นี้
หรือว่ามีศพจมอยู่ในร่องน้ำหรือเปล่าคือชาวบ้านตรวจกันเองไม่พบค่ะ
ก็เลยนำไปเก็บไว้ที่ป้อมยามแล้วก็ให้ตำรวจมาช่วยตรวจสอบดู
แต่เขาบอกว่าใครที่ผ่านสัญจรผ่านเห็นเนี่ยหวาดภาวะกันหมด
เพราะดูแล้วมันเหมือนโรงศพจริงจริงอะนะคะทางเจ้าหน้าที่เขาก็เลยนี่ไง
ติดต่อไปตามที่อยู่ที่มันแปะอยู่บนกล่องไม้ค่ะ สรุป ระวังแตกหักเลยนะ
สรุปนะคะกระจ่างว่ากล่องไม้นี้เป็นของบริษัทโทรศัพท์มือถือแห่งหนึ่ง
ไม่ใช่โรงศพนะคะแต่เป็นกล่องไม้ที่สั่งทำขึ้นเพื่อนำไปใช้แสดงสินค้าโทรศัพท์มือถือ
แล้วมันตกหล่นขณะรถขนส่งก็เลยเกิดเป็นเรื่องอลละเวงวุ่นวายนะคะ
ก็เลยขอโทษขอโพยไปบอกว่าเดี๋ยวต้องระมัดระวัง
การขนส่งมากกว่านี้ค่ะ มันเหมือนจริงๆมันเหมือนจริง เออก็มันเหมือนโลงศพ ใครไปพบ